สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับคุณผู้ชมครับ
มาดูคดีของน้องจีน่ากันหน่อย ดี เอ็น เอ ออกแล้วครับ
ดีเอนเอออกแล้วแล้วไปตรงกับนะฮะ
สิ่งที่อยู่บนเสื้อของอาผะนะฮะนี่แหละฮะคือ
ดีเอนเอของอาผ่าเนี่ยบนเสื้อน้องจีน่าชัดเลย
ว่าอาผะเนี่ยยังไงก็ตามอุ้มน้องจีน่าแน่
ขณะที่ทีมสหวิชาชีพนะไปซักถามน้องจีน่าเพิ่มเติมนะฮะ
คือจะไขปริศนาให้ได้ตกลงมันมีการจัดฉากปล่อยตัวหรือเปล่า
พลตำรวจตรีพิเชษจีระนันตสินนะครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เปิดเผยความคืบหน้าการสืบสวนหาผู้ร่วมขบวนการลักพาตัวน้องจีน่าบอกว่า
ล่าสุดนะฮะคุณผู้ชมฮะ ผลตรวจ ดี เอ็น เอ นายอาผะของผู้ต้องหาที่ถูกฝากขังอยู่นะครับ
ฝากขังไปเมื่อวานนี้เนี่ยไปพบหลักฐาน ดี เอ็น เอ ของนายอาผะบนเสื้อของน้องจีน่าครับนะฮะ
หลักฐานพวกนี้มันโกหกไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับมันเป็นนิติวิทยาศาสตร์
แต่ตำรวจบอกว่าต้องรอตรวจซ้ำเพื่อยืนยันให้ชัดเจนเพราะคดีนี้มันมีความละเอียดอ่อนครับ
ส่วนผู้ต้องสงสัยคนอื่นนะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับและถูกนายอาผะซัดทอดเนี่ย
ตำรวจตรวจ ดี เอ็น เอ หมดแล้วเก็บหมดแล้วโดยในกลุ่มของเครือญาติของน้องจีน่านะครับ
ยังไม่ปรากฏหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกับบุคคลอื่นนะครับ
ต้องใช้เวลาตรวจอย่างละเอียดหากผลออกมาทุกอย่างจะชัด
ขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ยังสืบสวนสอบสวนในพื้นที่แล้วก็จุดที่ต้องสงสัยอยู่นะครับ
ทุกคนทำงานอย่างเต็มที่เพราะต้องการจะคลี่คลายคดีให้ได้โดยเร็ว
ส่วนชาวบ้านเนี่ยหากใครมีเบาะแสมาแจ้งตำรวจเลยนะตำรวจเขาบอกแบบนั้น
โดยเฉพาะข้อสงสัยในเรื่องสถานที่และบุคคลที่เอาน้องจีน่าไปซ่อนนะครับ
และจะไขปริศนาคดีนี้ให้กระจ่างให้ได้
คุณผู้ชมครับมีรายงานว่าวันนี้สหวิชาชีพนะครับ
สักถามน้องจีน่าเพื่อหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์
ขณะที่นายสุรศักดิ์เขื่อนคำนะครับผู้บัญชาการเรือนจำเชียงใหม่
เปิดเผยบอกว่า อาผะที่ถูกเอาตัวมาฝากขังเนี่ยนะ
ก็เครียดเล็กน้อยทางเรือนจำดำเนินการตามมาตรการรับ
ผู้ต้องขังใหม่แยกกักตัวก่อนเพื่อคัดกรองโควิดสิบเก้า
เล็กน้อยนะฮะเนื่องจากเป็นผู้ต้องขังที่อยู่ระหว่างการสอบสวนของตำรวจ
ส่วนที่บ้านแก่น้อยหมู่สองตะบนเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
หมู่บ้านของนางนาคาจูป้าของนางมาลีปะศรีแม่ของน้องจีน่าน่ะนะฮะ
แล้วก็เป็นบ้านของนายจบูสือจลอนะครับลูกของน้องลุงของน้องจีน่าขออภัย
แล้วก็บ้านของป่าแต๋ป่าแต๋หมอดูเนี่ยนะป่าแต๋หมอดูนะครับ
ที่เป็นคนชี้จุดบอกจีน่าน่าจะไปอยู่ตรงนี้สามหลังนี้ยังปิดเงียบครับ
คนในหมู่บ้านหลายคนไม่เชื่อบอกจบูสือเนี่ยเหรอจะเป็นคนลักพาตัวจะจัดฉาก
คนในหมู่บ้านไม่เชื่อนะฮะเพราะว่าเจ้าบูสือรักหลานจะตายนะครับ
บูสือเองก็มีลูกเหมือนกันนะฮะฉะนั้นจบูสือเป็นคนล่าเริง
ไม่ใช่เป็นคนนิสัยโหดร้ายนะครับอันนี้คนในหมู่บ้านเขาเชื่อกัน
เช่นเดียวกับนางนาคาจูนะครับไม่เชื่อว่าจะเป็นคนบงการ
เพราะดูจากที่รู้จักกันมาเนี่ยนะไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไร
ส่วนหมอดูก็เป็นคนธรรมดาไม่ได้มีวิชาอะไร
ตอนที่ไม่มีคนมาจ้างให้ดูให้ดูหมอเนี่ย
หรือว่าถามนู่นถามนี่เนี่ยนะก็ทำสวนทำไร่ตามปกตินะครับ
แต่ไม่เห็นหมอดูมาหลายวันแล้วล่ะคาดว่าจะออกจากหมู่บ้านไปแล้ว
เพราะกระแสมันมันกดดันนะฮะ ค่ะ
แต่จิ๊กซอก็ค่อยมาเรื่อยแล้วนะคะ
เราต้องตามกันต่อสำหรับคดีของน้องจีน่านี่นะคะ